ทำการอุ่นเครื่องก่อนที่จะปล่อยนักเตะพักในช่วงปีใหม่

เพื่อเตรียมความพร้อมในการทดลองแทคติกต่าง
พัทยายูเนเต็ดทีมจากไทยลีกหนึ่งนะครับในชุดสีเหลือง
ที่ไทยในยูยี่สิบสามก็ส่งทางเจรบสัมภาวดีกัปตันทีมนะครับ
ตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแล้วก็มีพิชาอุทรากับสุปโชคสารชาติเป็นหน้าต่ำคอยสนับสนุนเกมครับ
สรุปแล้วพัทยาชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับจากประตูชัยของทางธราดินมีกำไรครับ
หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงให้กับพัทยา เอาชนะไปได้ หนึ่งต่อศูนย์นาทีเจ็ดสิบสามนะครับ
หลังจากอุ่นเครื่องเสร็จก็ปล่อยนักเตะพักปีใหม่แล้วกลับมาร่วมซ้อมกับทีมวันที่สองมกราคม
และเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียวันที่ สาม มกราคม
โดยเกมชิงแชมป์เอเชียนะครับจะเตะระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด มกราคมครับ
ที่สองนะครับพบกับญี่ปุ่นสิบสามมกราคมแล้วนัดที่สาม สิบหกมกราคมเจอกับปาเลสไตน์
เราก็หวังว่าจะมีโปรแกรมที่มากกว่านี้นะครับให้เราผ่านเข้ารอบไปทำผลงานให้ดีครับ